ช่วงนี้ไม่มีใครแฮปปี้เท่าคุณมัมหรือว่าแม่พลอยเชอร์มานของเราอีกแล้ว
โอ้โหชีวิตรักของเธอตอนนี้กำลังอินเลิฟหัวใจนี่สีชมพูวิบวับวิบวับ
เลยค่ะคุณค่ะเปิดตัวมาแล้วนี่นะคะคบกับหนุ่มสายฝอรุ่นน้องมาก็พักหนึ่งแล้วนะ
คือคุณพลอยเนี่ยเขาบอกว่าเขาโสดมานานถึงสี่ปีเลยนะ
พอเจอนุ่มคนนี้บอกเลยว่าใช้เวลาดูใจกันไม่นาน
แต่ว่าดูกันไปแล้วเฮ้ยมันเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าอายุอนามเนี่ยก็จะห่างกันหลายปีอยู่นะ
ส่วนความหล่อของหวานใจที่ใครหลายคนก็อิจฉา
มัมบอกเลยว่า หล่อจริงอย่างที่ว่าค่ะ

ไปหาแถวไหนมันน้อง

พออยู่เฉยๆจริงๆเลยนะคะพออยู่เฉย

เขาไม่รู้ว่าเราอายุเท่าไหร่

เขาก็เลยเข้าคุยด้วยเขาแบบชอบคนตลกนะคะ
มันเหมือนมันเจอแล้วมันถูกใจอะไรอย่างนี้

แต่ว่ามีความแบบลังเลไหมก็ลังเล

เราเองก็ไม่มั่นใจว่าเราอะดีพอสำหรับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มี
การลังเลนิดนึงแต่ก็คิดว่าก็ลองเดทกันก่อน ดูจากที่ฟังสัมภาษณ์ก็แฮปปี้จริงอะนะ อีกหนึ่งเรื่องของสาวพลอยที่ร้อนแรงก็คือถูกโยงไปเอี่ยวเรื่อง จ้ะ
การเมือง เพราะว่าเธอเนี่ยแชร์คลิปสัมภาษณ์ของหนุ่มซันนี่เรื่องที่พูดถึงโควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็เรื่องของการชุมนุมของนักศึกษา
เชียลแบบเผ็ดร้อนซึ่งเจ้าตัวชี้แจงเจตนาแล้วด้วยนะจ๊ะ

ก็ไม่ทราบว่าเขามีประเด็นเรื่องอื่นด้วย
วันอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบมันก็ค่อนข้างเรื่องใหญ่นะคะ

เรื่องอื่นไม่กล้าค่ะเรื่องอื่นไม่กล้าค่ะ